เป็นพิธีกรรมทางล้านนาค่ะ
เป็นการจัดงานบวชป่าสืบชะตาต้นน้ำขุนน้ำบ่อทรายขึ้นค่ะ

ไปที่ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาร่วมกันจัดพิธีบวชป่าสืบชะตาขุนน้ำบ่อน้ำ ขุนน้ำ บ่อทรายขึ้นมานะคะ
โดยภายในพิธีก็มีการจัดการนิมนต์พระสงฆ์เรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านกำนัน
มาร่วมพิธีในครั้งนี้เยอะแยะมากมายเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับภายในงานค่ะ
ภายในพิธีก็มีการรำบวงสวงผูกสายสิน
ถวายสังขทานห่มจีวรบวชต้นไม้
ซึ่งมีชาวบ้านกว่าร้อยคนนะคะเข้ามาร่วมทำพิธีในครั้งนี้

สำหรับขุนน้ำบ่อทรายนี้นะคะ
เป็นขุนน้ำที่ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเวียงลอ

ถือว่าเป็นป่าไม้ที่มีพันไม้เยอะแยะหลากหลายชนิด
แล้วก็มีพื้นที่มากกว่า หกพัน ไร่เลยนะคะ

โดยทุกปีที่ผ่านมาจะมีความอุดมสมบูรณ์มาก
เพราะว่าในผืนน้ำต้นน้ำแห่งนี้เนี่ยนะ
มีน้ำผุดออกมาบริเวณกลางภูเขาตลอดเลยที่ป่าแห่งนี้
เพื่อหล่อเลี้ยงชาวบ้านในพื้นที่ในชุมชน
แต่ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ย
มันเกิดการถูกลักลอบตัดไม้ทำลายป่ากันเยอะขึ้น
จนทำให้ชุมชนต้องเข้าไปทำการเฝ้าระวัง
แล้วก็หาทางฟื้นฟูป่าให้มันกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ
จึงได้มีการร่วมกันจัดทำพิธีสืบชะตาบวชป่าแบบล้านนาขึ้นมา

ก็ถือว่าเป็นพิธีที่จะช่วยปลูกจิตสำนึกแล้วกันนะ
ลูกจิตสำนึกให้กับชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่า
อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่เปรียบเสมือนแหล่งต้นน้ำ
แหล่งที่มาในการดำรงชีวิตของพี่น้องชาวตำบลบ้านถ้ำ
ให้มันกลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วก็คงอยู่สืบต่อไปนะคะ
อย่างที่บอกแหละคุณป่าไม้เนี่ยธรรมชาติเนี่ย
มันสร้างความอุดมสมบูรณ์ในตัวของมันอยู่แล้ว
แต่ช่วงหลังถูกตัดไม้ทำลายป่าต้นไม้น้อยลง

มันก็ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติลดน้อยลง
การจัดพิธีบวชป่าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการปลูกจิตสำนึก
ให้เรารู้สึกรักและห่วงแหนในธรรมชาติ
เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะให้สิ่งดีกลับคืนกับเราเหมือนกัน
เอาจริงนะพอไปเจอกับต้นไม้ที่มีผ้าสามสีผูกเอาไว้
มันเป็นกุศโลบายที่ดีอย่างหนึ่งนะ
คนที่เขามีความเชื่อพวกเนี้ย ไม่กล้าไปตัดหรอกเออจริงๆ เพราะเขา เชื่อไงว่านี่เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เออเกิดไป ตัด ขึ้นมาแล้วก็มันอาจจะเกิดเหตุเพศภัยกับตัวเอง ก็ได้ อืม ไม่ตัด ใช่เพราะว่ามี เหมือนเทวดา อารักษ์อยู่ เออศักดิ์สิทธิ์มี แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถิตอยู่ อืมอันนี้เป็นกุศโลบายที่ดีเออค่ะอ่า ก็เป็นเป็น กุศโลบายเป็นความเชื่อด้วยนะของแต่ละคนที่เขาก็เชื่อกันจริงๆว่าต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ค่ะเขาไม่ตัด
เขาถูอย่างเดียว เขาทำอย่างนี้ เปลี่ยนจากตัดเป็นวิธีการแบบนี้ ถูอย่างนี้
นะสองนิ้วเลยตอนนี้ อย่างนี้ต้องขยายเหรอคะ

แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการของใครของมัน
แล้วก็เป็นการบวงสวงที่เป็นการจัดประเพณีดี